หลานของอดีตรัฐมนตรีนะครับ
ไม่ต้องไปบอกแล้วกันนะครับว่ารัฐมนตรีกระทรวงอะไรยังไง
เอาเป็นว่าหลานอดีตรัฐมนตรีแล้วกันนะครับ
เพราะว่าท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
ล่วงละเมิดทางเพศนักแสดงสาว
ล่าสุดเมื่อวานนี้ศาลให้ประกันตัววงเงินเท่าไหร่รู้ไหม

ล้านบาทนะครับโดยมีเงื่อนไข
ห้ามไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐาน
กับห้ามออกนอกประเทศนะ

เมื่อวานนี้ที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษครับ
สารนัดสอบปากคำให้การในคดีที่พนักงานอายการคดีอายาเก้า
เป็นโจทย์ฟ้องนายอภิดิษฐ์อินทุลักษณ์
หรือว่าเอ็มเป็นหลานรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีครับขออภัย
ล่อลวงนักแสดงสาวไปรีวิวสินค้า

ย่านนาคนิวาสกรุงเทพมหานคร
เหตุเกิดตั้งแต่เก้าสิงหาคมจำได้ไหมย้อนไป
นายอภิดิษฐ์ให้การปฏิเสธแล้วก็ต่อสู้คดีมาโดยตลอด
ขณะที่นักแสดงสาวผู้เสียหายก็ยื่นคำร้อง

รวมทั้งยื่นคำร้องคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
ซึ่งเมื่อวานนี้นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
แล้วก็นักแสดงสาวผู้เสียหายอายุ ยี่สิบสอง ปี
ไปติดตามคดีที่สารอาญาเช่นกัน
ต่อมาทนายความของนายอภิดิษฐ์ครับนะฮะ
ที่เป็นจำเลยเนี่ยยื่นคำร้องแล้วก็หลักทรัพย
เป็นสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง

เป็นหลักประกันขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณา
สารพิเคราะห์แล้วมีคำสั่งอนุญาตครับ
อนุญาตให้จำเลยประกันตัวไประหว่างพิจารณา
โดยตีราคาประกันหนึ่งล้านบาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยไปข่มขู่พยาน
ห้ามไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐานในคดี
ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
และอนุญาตให้ผู้เสียหายเข้าเป็นโจทย์ร่วมนะ
หมายถึงผู้หญิงเข้ามาเป็นโจทย์ร่วมได้ในคดี
โดยให้นำคดีเข้าสู่ศูนย์สมารณชันและไก่เกลี่ย
แล้วก็นัดทั้งคู่นะครับคู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ย
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
โอ้โหเมื่อวานนี้ที่ศาลอาญาคนดังๆไปเพียบเลยนะ
กระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เมื่อคืนนี้ครับ

ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครถนนแจ้งวัฒนะ

นักข่าวพุ่งเข้าไปถามเลยพุ่งเข้าไปถามเลย
อยากจะพูดอะไรไหมอยากจะขอความเป็นธรรมอะไรไหม

อดกับแม่แล้วรถปิดประตูครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะแนวทางการสู้คดีเขา
จะเป็นอย่างไรครับ ครับ